คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ลงไปเล่นน้ำทะเลที่บริเวณหาดทรายน้อยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ถูกฉลามกัดที่ขาจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ล่าสุดทางจังหวัดได้สั่งปิดพื้นที่บริเวณหาดทรายน้อย

เพื่อจะสำรวจพื้นที่แล้วก็ติดตั้งทุ่นและตะข่ายป้องกันฉลาม
แมงกระพรุนหลุดเข้ามาทำร้ายนักท่องเที่ยว
อย่างไรก็ตามทุกฝ่ายยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบ
ต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับ
ในทางกลับกันอาจจะส่งผลดีด้วยซ้ำ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ หลังจากที่เราได้รับการยืนยันนะครับจากผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าลักษณะบาดแผลที่นักท่องเที่ยวถูกทำร้ายเนี่ยน่าจะมาจากการทำร้ายโดยฉลามหัวบาตร
ที่เราได้รับนะครับหลาย ๆ ทางเนี่ยนะครับก็น่าจะชัดเจนว่าน่าจะเป็นฉลามหัวบาตรนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินการ
เพื่อป้องกัน และก็ให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว
ที่เดินทางมาท่องเที่ยว
ในพื้นที่โดยเฉพาะยิ่งที่หาดทรายน้อยแห่งนี้
ที่บ้านเขาเต่าเนี่ยประการแรกเลยนะครับ
เราก็คือการติดป้ายประชาสัมพันธ์
อันนี้ถือเป็นมาตรการเร่งด่วน
นะครับ นายพัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เผยถึงมาตรการเร่งด่วนที่จะดำเนินการป้องกันหลังนักท่องเที่ยวถูกฉลามกัด
พร้อมสั่งปิดหน้าหาดทรายน้อย ยี่สิบ วัน เพื่อสำรวจพื้นที่เตรียมทำทุ่นลอยและตะข่ายทำแนวป้องกันฉลาม
ส่วนชนิดของฉลามนั้นจากบาดแผลของนักท่องเที่ยวที่ถูกฉลามกัด
น่าจะเป็นฉลามหัวบาด เนื่องจากบริเวณนี้เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์
และไม่ได้มีการทำประมงมาเป็นเวลานานนับสิบปี
จึงทำให้มีปลาขนาดเล็กที่เป็นอาหารของฉลามเข้ามาอาศัยเป็นจำนวนมาก
ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีริขันธ์เสนอ หก มาตรการป้องกันฉลามคือ
อให้ทุกหน่วยปฏิบัติการติดป้ายเตือนกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ส่วนที่กำลังระหว่างฝ่ายปกครองอำเภอเทศบาลเมืองหัวหิน
ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ตำรวจท่องเที่ยวและศูนย์การทหารราบ
เฝ้าระวังและให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำทะเลควรอยู่ห่างจากน้ำขุ่น
เพื่อหลีกเลี่ยงและเพื่อความปลอดภัย
นักท่องเที่ยวควรหลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าสีเหลือง
สีส้มสีฉูดฉาดหรือสีสะท้อนแสง

ควรเล่นน้ำทะเลเป็นกลุ่มอย่าเล่นคนเดียว
เพราะเสี่ยงต่อการโจมตีของสัตว์ทะเล
ไม่ควรเล่นน้ำทะเลในบริเวณที่น้ำลึก

เพราะหากเกิดเหตุจะยากต่อการช่วยเหลือ
ส่วนผู้ประกอบการโรงแรมบริเวณหาดไซน้อย
พร้อมให้ความร่วมมือและช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐ
หากจะมีการปิดหน้าหาดทรายน้อยชั่วคราว ยี่สิบ วัน
และเชื่อว่าไม่น่าส่งผลกระทบกับธุรกิจโรงแรมมากนัก
แต่กลับเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้นักท่องเที่ยว
หลังไหลมาเที่ยวกันมากขึ้น
ส่วนการลงพื้นที่ของทีมข่าวบริเวณหลังวัดถ้ำเขาเต่า

วันนี้มีนักท่องเที่ยวเริ่มให้ความสนใจมารอดูฉลาม
พร้อมกับสังเกตว่าโขดหินขนาดใหญ่ที่อยู่ริมทะเล

จึงทำให้นักท่องเที่ยวต่างถ่ายรูปเก็บไว้เป็นเที่ยวระลึก
ก็คือก็ดูในข่าวทีวีแล้วก็โซเชียลครับ
ก็เห็นปลาฉลามขึ้นที่เขาเตา
ก็อยากจะเห็นก็คิดว่ามันสมบูรณ์มานานแล้วผมก็เคยเคยดู
แล้วก็ฟังจากคนก็มีเต่าวันนี้ไปดูมาก็มีเต่าขึ้นที่เกาะนมสาวด้วย
มาไข่ เจ็ดสิบหก ใบก็คิดว่าน่าจะสมบูรณ์ท้องทะเลปรานบุรีหัวหิน
ถ้าใครที่อยากจะมาเที่ยวก็เนี่ยครับเกี่ยวกับธรรมชาติหัวหินปานบุรี

แต่ว่าวันนี้ยังไม่เจอ เจอแต่หินคล้ายปลาฉลามอยู่ครับ
ขณะที่วันนี้มีนักท่องเที่ยวเผยแพร่ภาพฉลามบริเวณวัดถ้ำเขาเต่าบนโลกออนไลน์
พร้อมระบุว่าฉลามมีขนาดหนึ่งเมตรครึ่งประมาณ สองถึงสาม ตัว
ว่ายวนไปมาที่ระดับความลึก สองถึงสาม เมตร
นอกจากนี้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเตรียมจัดนักวิชาการลงทะเล
เข้าตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีปลาฉลามกี่ตัวและมีการกระจายพันธุ์หรือไม่
เพื่อวางแผนการจัดการให้เป็นระบบมากขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน